มีข่าวดีมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองโดยเฉพาะบ้านมือสองครับ
ล่าสุดนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์มีการออกสินเชื่อบ้านมือสอง
เพื่อให้ประชาชนคนไทยนั้นมีบ้านได้ง่ายขึ้นครับนายชัดชัยสิริไล
กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสแล้วก็นายธนัทพรเตชะกิจขจรครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทย์จำกัดหรือว่าบสสหรือว่าแซมครับ
มีการร่วมกันลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางธุรกิจผ่านทางโครงการสินเชื่อบ้านบสสนะครับ
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาเตรียมกรอบวงเงินให้สินเชื่อเอาไว้ แปดร้อย ล้านบาทในการให้สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย
สาม ปีแรกต่ำสุดเพียง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่ต้องการซื้อบ้านมือสองจากแซมนั้นเข้าถึงสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำได้แล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนไทยนั้นมีบ้านเป็นของตัวเองได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไปจนถึงตลอดอายุสัญญานะครับ
โดยผ่อนชำระนานสูงสุด สี่สิบ ปี ถ้ากู้ หนึ่ง ล้านบาท
ผ่อนชำระเริ่มต้นปีแรกเพียงเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
แล้วก็สามารถลดภาระการผ่อนชำระเป็นเงินงวดลง
เมื่อเทียบกันกับเงินผ่อนดาวเฉลี่ยเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท
คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปยื่นคำขอกู้
แล้วก็ทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม
หรือว่า สามสิบ ธันวาคมปีหน้านะครับ